ย้อนกลับไปดูคดีดังที่เกิดขึ้นสักประมาณช่วงกุมภาปีหก

กรณีที่คุณลุงวิศวะคือใช้อาวุธปืน
ยิงไปที่คู่กรณีเป็นนักเรียนชั้นมสี่หนึ่งนัด
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องเขม่นกันมาเนี่ยนะคะ

คุณลุงวิศวะพยายามที่จะบอกว่าตัวเองยิงเพื่อป้องกันตัว
แต่สุดท้ายวันนี้ศาลจังหวัดชนบุรีสารชั้นต้น
มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
บอกว่าคุณลุงฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ถามว่าทำไมสิ่งที่เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญ
แล้วก็มัดตัวทำให้ศาลพิพากษา
ตามที่อายการเขายื่นสั่งฟ้องสองข้อหาด้วยกัน
คือข้อหาแรกฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สิ่งที่สารเอามาพิจารณาแล้วก็เห็นด้วยกับอายการที่ส่งฟ้องมาเนี่ยนะคะ
ฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาก็เพราะว่า
ในช่วงจังหวะหนึ่งคืนวันเกิดเหตุคือสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
วิศวะก็คือนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์อายุห้าสิบปีเนี่ยนะคะ
เขาได้พูดบอกว่าคือพูดกับเมียเขานะ

สารก็เลยพิพากษาวันนี้ก็คือฆ่าโดยเจตนานะคะ
เอาล่ะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นข้อหาฆ่าโดยเจตนาเนี่ย
ปกติจำคุกสิบห้าปี

แต่ปรากฏว่าคุณลุงวิศวะเนี่ย
คือเขาก็ยอมรับตั้งแต่หลังเกิดเหตุนะ
ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ประกอบกับฝ่ายฝ่าย
เองก็สารพิพากษาบอกว่าก็ร่วมที่จะทะเลาะวิวาทนะคะ
ก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งหนึ่งในสาม
ก็คงโทษจำคุกลุงวิศวกรเป็นเวลาสิบปีค่ะ
ขณะที่นายสาภาพวงธรรมเจริญพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ทนายความนะคะ
เพื่อมารับฟังคำพิพากษา
โดยวันนี้สารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานแล้วเห็นว่านายสุเทพโภชนาสมบูรณ์
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจริง
ผู้ตายก็คือนายนวพลผึ่งพายหรือว่าปอนอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักเรียนชั้นมสี่จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกครกใหญ่
อ่างศิลาตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนายสุเทพก็ไม่ได้หลบหนีนะคะ
แล้วก็ยอมรับกับตำรวจบอกว่าเป็นคนยิงผู้ตาย
ประกอบกับผู้ตายเองก็มีส่วนร่วมในการกระทำผิด
ก็คือก็ร่วมใจสมัครใจที่จะทะเลาะวิวาสนะคะ
สารจึงเห็นสมควรให้ลงโทษนายสุเทพสถานเบา
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกสิบห้าปี
แต่ลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกสิบปีค่ะ
ส่วนความผิดฐานพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตรงนี้สารได้มีการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาท
พร้อมกับให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต สามแสนสี่หมื่น บาท
พร้อมกับดอกเบี้ยปรับอัตราร้อยละ สามจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่วันยื่นคำร้องขอเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ
สารจังหวัดชนบุรีนะคะยังมีการพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
นายนัทธวุฒิโสมทัศน์นายอดิษรแสนศักดิ์นายกมลแจ่มวัย
เป็นเพื่อนของผู้ตายทั้งสามคน
ในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงาน

แต่ผู้ต้องหาคือรับสารภาพแล้วก็ยังเป็นเยาวชนด้วยนะคะ
โทษจำคุกก็เลยให้รอลงอาญาแล้วก็มีการคุมความประพฤติเป็นเวลาสองปีค่ะ
ส่วนนายนิพนธ์ทองศรีคนขับรถตู้ถูกฟ้องในข้อหาจอดรถลักษณะกีดขวางการจราจร
เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท อันนี้ผิดพรบจราจรทางบกนะคะ
หลังจากที่มีคำพิพากษาแล้วนายสาภาพวงธรรมเจริญก็คือพ่อของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ก็รู้สึกพอใจในคำตัดสินของศาลนะคะแล้วก็อยากฝากไปถึงดวงวิญญาณของลูกชายบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยคนทำผิดได้รับโทษแล้ว พร้อมกับขอบคุณศาลด้วยที่ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวของตัวเอง
ทีนี้มาดูทนายฝ่ายโจทย์กันหน่อยนะคะนายวัญชัยแสงสุวรรณบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติ
ที่ฝ่ายจำเลยต้องมีสีหน้าเคร่งเครียดนะคะเพราะว่าวันนี้คุณลุงสุเทพคุณลุงวิศวกรเดินทางมาที่ศาลพร้อมกับภรรยา
สีหน้าเคร่งเครียดค่ะแต่ก็ยังคงยืนยันกับศาลนะคะว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเรื่องของการป้องกันตัว
แต่สารเห็นว่าจำเลยสมัครใจเข้าไปมีส่วนร่วมทะเลาวิวาสมาตลอดตั้งแต่เกิดเรื่อง
คือก่อนหน้านี้คุณลุงสุเทพก็พยายามที่จะต่อสู้คดีมาตลอด
บอกว่าเนี่ยผมยิงไปยิงแค่นัดเดียว
และผมทำไปเป็นการป้องกันตัวพยายามต่อสู้ด้วยวิธีการเหล่านี้มาตลอด
ถ้าเกิดว่าสารรับฟังสิ่งที่คุณสุเทพบอกกล่าวไป
แล้วก็ตัดสินตามนั้นจะบอกว่าคุณสุเทพหลุดเลยนะ
คือการกระทำไม่มีความผิดเพราะเป็นการป้องกันตัว
แต่ถ้าเกิดว่าป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายศาลบอกว่าก็ฟังไม่ขึ้นนะคะ

เอาล่ะท้ายที่สุดแล้วนะคะสารจังหวัดชนบุรีก็อนุญาตให้
ประกันตัวนายสุเทพไปวงเงิน หกแสนเจ็ดหมื่น บาท
แล้วก็มีเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศค่ะ